การเป็นคนใจบุญเนี่ยคุณผู้ชมบางทีนะก็จะมีมิจฉาชีพมาฉวยโอกาสเอาจากเรา อ่า
ข้างหลังนี้ป้ามหาภัย comeback ครับ มาหลอกลุงดำ
บอกว่าลุงดำ แม่ฉันตาย แต่แม่ฉันสั่งเสียไว้นะอืม
ว่าถ้าตายให้เอามาเอาเงินกับลุงดำ
ลุงดำได้ยินดังนี้ว่าจะเอาเงินไปช่วย
ปรากฏว่าพอไปดูอ้าวไม่เห็นมีคนชื่อสวัยตายเลยนี่
อ้าว ครับ เออโดนหลอกคุณผู้ชมฮะ
ก่อนตายแกสั่งไว้ว่าให้ อ๋อเมื่อคืนนี้เองก่อนตายใช่ไหม
แกสั่งว่าถ้าแกเป็นอะไรเนี่ยให้บอกลุงดำ ใช่
ขาดอยู่สองพันสองนะโรงศพขาดอยู่สองพัน

เอาสาธุหน่อยสาธุทูลหัวหน่อยสาธุหน่อยอ่า
คลิปนี้ลุงดำถ่ายไว้นะคุณผู้ชมฮะ
ลุงดำหรือว่านายเพชรรัตน์แสงแก้วครับเป็นเจ้าของร้านขายมะขาม
อยู่ริมถนนจรรยานนท์อำเภอบางประกงที่ฉะเชิงเศร้า
เขาเล่าให้ฟังว่าสิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดหน้าร้านตะโกนเรียกลุงดำลุงดำ
แล้วก็บอกว่าจะไปรับศพแม่แม่ชื่อสวัยป่วยเป็นมะเร็งตาย
แต่ก่อนแม่หนูตายเนี่ยสั่งเสียไว้ว่าให้มาเอาเงินลุงดำไปซื้อโรงศพ
ลุงดำก็ให้ไป สองพันสองร้อย บาทครับตอนแรกขอขอ สามพันสองร้อย ด้วยนะ

แล้วก็บอกว่าจะนำศพมาตั้งที่วัดบางวัวช่วงบ่าย
ตกเย็นลุงดำก็จะไปช่วยงานไง
เห็นว่ามีแม่ชื่อสวัยใช่ไหมตายจะไปช่วยงานศพที่วัด
เพราะว่าเป็นคนใจบุญเข้าไปช่วยงานนี่ร้านลุงดำเขา
ปรากฏว่าพอไปถึงงาน ไม่เจอ ไม่เจอศพของคนชื่อนางสวัยเลย

ไม่ใช่อะพี่เบิร์ตหาดูแล้วไม่มีเลย รู้ทันทีเลยว่าโดนหลอกแน่ ครับ
ก็เลยโพสต์เรื่องราวนี้ลงเฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัยครับ
พอโพสต์ไปแล้วมีคนส่งกล้องวงจรปิดมาให้ดูด้วยว่า
ผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมเป็นป้ามหาภัย
เคยไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันมาแล้วไปหลอกชาวบ้านลักษณะเดียวกันนี้
ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีแล้วก็ที่ระยองเคยเป็นข่าวดังมาแล้วด้วยครับ
พอรู้อย่างนี้ลุงดำยอมรับว่าโอ้โหลุงเสียความรู้สึกอะ
ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วชอบช่วยเหลือคน
ไม่คิดว่าจะมาโดนมิจฉาชีพหลอกเอา
หลังจากนี้ครับลุงดำบอกไปแจ้งความที่สภ.บางปะกงละ
ให้ติดตามตัวป้ามหาภัยรายนี้มาดำเนินคดี
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวย่ามใจไปก่อเหตุมาแล้วหลายที่
ชนบุรีก็ไปมาแล้วระยองก็ไปมาแล้ว

ไม่รู้จะไปจังหวัดอื่นไปก่อเหตุอื่นอีกหรือเปล่านะครับ